ช่างตัดผมคนนี้อายุห้าสิบสามปีเนี่ย

ชาวบ้านบอกว่าสงสัยเมาแล้วล้ม

ตำรวจเขาสงสัยว่าทำไมคอหัก

เอาล่ะคราวนี้ต้องเร่งหาหลักฐานแหละเพราะตำรวจสงสัย
ตำรวจสพบาปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านตัดผมชาย
ที่ตลาดเก่าอบตหมู่สิบสี่ตะบนบางประกงอำเภอบางประกงนะครับเป็นห้องเช่าชั้นเดียว
ผู้เสียชีวิตคือนายภูวดลสมศรีอายุห้าสิบสามปี
ท่านเป็นช่างตัดผมนอนอยู่กลางร้านแบบนี้นะฮะ
คือคอหักหมุนได้รอบอะนะครับนายจรูนสมศรีอายุเจ็ดสิบสี่ปี
พ่อของผู้เสียชีวิตนะครับมาเห็นศพคนแรกท่านเล่าบอกว่า
เจอลูกชายครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานไปซื้อยาแก้อักเสบ
กับพลัสเตอร์ยาปิดแผลมาให้เพราะลูกชายเนี่ยชนขอบประตูเหล็ก
จนมีแผลที่หน้าผากปกติลูกชายก็ไม่ค่อยพูดนะไม่
ไม่ได้ทะเลาะกับใครอยู่คนเดียวนะครับจะมีบ้างก็ไปดื่มยาดองเนี่ย
นะฮะที่หน้าร้านเป็นประจำ นะครับแต่พอเมื่อเช้ามาเจอลูกนอนอยู่
พยายามเรียกทำไมไม่ตอบอะนะฮะ พอมาเห็นหน้า มันคือมาก้มดูเต็ม
เอ้าเลือดเต็มเลยอะนะครับถึงมารู้ว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ
อย่างที่นำเรียนไปไม่พบร่องรอยการรื้อค้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้
อ้าวแล้วเสียชีวิตยังไงอะ นางธัญญาศรีลือแสงนะครับ
อายุหกสิบปีเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งในตลาด
เล่าบอกว่าปกติจะเห็นภูวเดชมาซื้อของ
แต่เช้าทุกวันนะแต่หายหน้าไปสองวันแล้วร้านก็ไม่เปิด
ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องกับใครบอกตรงกับพ่อเลยนะครับ
คงจะมีคนคงไม่มีใครมาทำร้ายหรอกนะ
เชื่อว่าน่าจะเมาแล้วน่าจะล้มหัวกระแทกชั้นหรือเปล่า
เขาเมาเขาก็ปิดเป็นปกติของเขานะว่าเขาเขาไม่ไหวเขาก็ไม่เปิดร้าน เราก็เลยคิดว่าเป็นปกติของแกไง อ๋อ

ทุกวันกินทุกวันกินเหล้าทุกวัน

ไม่เคยทะเลาะกับใครเขาไม่ยุ่งกับใคร

ใช่แกน่าจะล้มเองมากกว่า

ตำรวจเขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในตลาด
นะจะหาเบาะแสหาร่องรอย

คาดว่าผู้เสียชีวิตอาจจะล้มเอง
เพราะว่าไม่เจอบาดแผลตามร่างกายเลย

ต้องรอผลชนสูตรจากโรงพยาบาลนะครับ
เพื่อมาแสดงเป็นหลักฐานนะครับ
ลี่คลายสาเหตุการเสียชีวิตครับ